คือพูดถึงเทศกาลสงกรานเนี่ยเราก็นึกถึงความชุ่มฉ่ำเย็นสบาย
ความสุขรอยยิ้มแต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุยังไงก็ต้องเตือน
มันอยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตรายขับรถขับราไกล
บางทีดื่มแอลกอฮอลระมัดระวังด้วยนะคะ
นี่วันที่สองเนี่ยอุบัติเหตุเยอะมากเลยไปไล่เรียงดูกันนะคะ
มีที่ชุมพรค่ะช่วงประมาณสักหกโมงยี่สิบนาทีช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ริมถนนช่องทางขาล่องใต้เป็นทางตรงห่างจากโค้งดอนมะพร้าว
หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบหกถนนเอเชียสี่สิบเอ็ดค่ะ
ทะเบียน เจ็ดกไก่จจแปดเจ็ดศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะ
ประสบอุบัติเหตุชนอัดติดอยู่กับต้นหางนกยูงขนาดใหญ่
จนหน้ารถเนี่ยยุบแล้วก็พังยับเยินไปหมดเลยนะคะ
ป้ายทะเบียนก็กระเด็นกระดอนออกมาขนาดนี้เลย
มีผู้เสียชีวิตถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ข้างในสองศพ
มีนายจิรวัตรสุทัศน์วัยหกสิบปีเป็นคนขับ
นางสาวนพรัชบัวงามวัยสี่สิบห้าปีนั่งนะคะ
แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งรายค่ะ
นางสารีเพชรัตน์วัยห้าสิบห้าปีบอกว่า
ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ที่มาชุมพรเนี่ยกลับมาทำบุญหนึ่งร้อยวันญาติที่อำเภอสมุยสุราธานีค่ะ
ผู้ตายกับผู้บาดเจ็บเป็นเพื่อนร่วมงานก็มาด้วยกัน
ออกจากกรุงเทพเมื่อคืนนี้ก็ขับตามตามกันมา
เช้าเนี่ยแหละค่ะเพื่อนโทรมาบอกว่า
นายจีรวัตรเนี่ยขับรถชนต้นไม้
เธอเลยขับย้อนไปดูก็เห็นว่าโอ้โหสภาพคือเพื่อนเนี่ย

กันแล้วเขาก็หนูก็ขับรถล่วงหน้าให้เขาขับตามหลังแล้วก็บอกว่าไปเจอกันที่ท่าเรือ แล้วก็หนูก็ขับชะลอเขารอเขาอยู่ก็โทรคุยกันเรื่อยๆอยู่ครั้งสุดท้าย

ใช่ค่ะเพื่อนบอกอยู่ในรถคลานออกมาไม่ได้
ให้แจ้งตำรวจให้หน่อย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานนะคะว่า
นายจีรวัตรเนี่ยขับรถเป็นระยะทางไกล

แล้วก็ขับมานานหลายชั่วโมงแล้วคงจะอ่อนเพลียแล้วก็
อาจจะเกิดอาการหลับในก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
ไปดูกันอีกเหตุหนึ่งนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจสพไม้เรียงอำเภอฉวาง
เข้าตรวจสอบเหตุรถยนต์ชนรถไฟ
บริเวณถนนพาดรถไฟสายทานพอถ้ำพนาราค่ะ
หมายเลขทะเบียนกไก่งองูสามแปดสามแปดชุมพร
สภาพเนี่ยด้านหน้าพังยับเยินนะคะ
จากการสอบถามนายหมื่นศักดิ์พรมขวัญอายุหกสิบสองปี
ขณะขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ
มีเสียงสัญญาณเตือนและที่กั้นรถไฟขวางอยู่

ก็เลยฝ่าฝืนอ้อมที่กั้นจะข้ามทาง
แต่ปรากฏว่าไม่ทันค่ะรถไฟมาถึงพอดี
ทำให้รถไปชนกับบันไดทางขึ้นของรถไฟ

เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย

ส่วนที่บุรีรำค่ะก็มีเหตุการณ์เหมือนกัน
นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
ก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตนายเฉลียวสิงห์วง

นายเฉลียวถูกรถบิ๊กไบท์ชน
ขณะที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่หน้าปั๊มน้ำมัน
ถนนสายนางรองประคำในอำเภอนางรอง

เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว

เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนด้วยนะคะคือ

เป็นชายชาวกัมพูชาวัยยี่สิบเจ็ดปี

ถูกส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลบุรีรำแล้ว

ทีนี้เป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

ไบท์ก็ขี่มาด้วยความเร็วเบรกไม่ทันค่ะ

แถมช่วงลักษณะถนนจุดเกิดเหตุ

อุบัติเหตุก็เลยมักจะเกิดตรงนี้บ่อยครั้ง
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ

เป็นอุบัติเหตุรถกระบะแข็บสีขาว

เสียหลักพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าเลยนะคะ
บนถนนสายพิศนุโลกอุตรดิษฐ์

ใกล้กับหน่วยบริการประชาชนบ้านป่าแดง
ตำบลดงประคำอำเภอพรมพิรามค่ะ
มีผู้บาดเจ็บเจ็ดราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยนำตัวออกมานอกรถ
และนำส่งโรงพยาบาลวัดโบดนะคะ

กำลังไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
คาดว่าระหว่างที่ขับมาน่าจะหลับใน

ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำดังกล่าวค่ะ